พาไปดูเรื่องนี้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นคนสัญชาติชาวเมียนมาแล้วอยู่ข้างๆศาลาการเปลี่ยนในวัด
แต่เธอเนี่ยถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสเอาแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
คนในวัดทั้งพระเองพระลูกวัดบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย
แต่คนที่ดูเหมือนจะเป็นผู้ต้องสงสัยก็หนีไม่พ้นสามีของเธอเนี่ยแหละค่ะ
ตำรวจสภ.เสม็ดพอได้รับแจ้งก็ไปพร้อมกับแพทย์เจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมนะคะ
ไปถึงที่เกิดเหตุค่ะ ที่นี่คือวัดเขาดินอยู่ที่ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ
ไปถึงไปเจอนางมิดาอายุสามสิบหกปีอย่างที่บอกเธอเป็นชาวเมียนมา
ถูกทำร้ายเนี่ยเจ็บสาหัสเลยโอ้โหคือเลือดเนี่ยท่วมเลยนะคะ
บาดแผลเธอนี่โดยเฉพาะศีรษะเขาบอกว่ามันแตกจนถึงกระทั่งเห็นกระโหลกเลยล่ะพี่อุ๋ย
แขนลำตัวมีรอยคล้ายถูกแทงด้วยของมีคมนะคะเลือดเนี่ยท่วมเลย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงอาการของเธอเนี่ยสาหัสแล้วนอนหายใจรวยริน
คือเจ้าหน้าที่พยายามนะจะเข้าไปช่วยเหลือแต่สุดท้ายเธอเสียชีวิตนะคะ
อย่างที่บอกค่ะว่าอยู่ตรงนั้นเหตุเกิดที่ศาลาการเปลี่ยนค่ะ
ตรงนี้เนี่ยลักษณะของศาลามันจะมีเหมือนกับว่ากำลังเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาใหม่
มันจะมีผ้าใบเนี่ยขึงนี่นี่แบบนี้ทีมข่าวของเราไปถ่ายภาพมา
แล้วก็จะมีการขึงผ้าใบไว้เป็นลักษณะเพลิงพัก
พอข้างในเนี่ยเข้าไปดูนี่รอยเลือดนะคะแล้วจะมีพวกเครื่องใช้ต่างๆนานาครบเลยนะ
ด้านนอกก็มีเลือดกองอยู่อย่างที่เห็นเมื่อกี้มีขวดเบียร์ที่กินไปแล้วด้วยหมดเลย
หลายขวดอยู่ตรงนั้นถามว่าสงสัยคือสามีน่าจะเป็นคนก่อเหตุ
ชื่อว่าในเนียงตุลอายุสี่สิบสองปีค่ะหนีไปนะคะเพราะเขาไม่เจอตัว
ก็ต้องเป็นผู้ต้องสงสัยชาวเมียนมาที่เป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกัน
ชื่อว่านายโกอ่องบอกแบบนี้บอกว่าตอนที่ในเนียงเนี่ยจะหนีไป
มีการโทรมาบอกเขาบอกว่า โกอองโกอองไปดูเมียให้หน่อยนะทะเลาะกัน
เขาก็เลยออกมาดูให้ค่ะตามที่ในเนียงบอกแล้วปรากฏว่าอ้าว
เจอนางมิดาเนี่ยถูกทำร้ายอาการสาหัสนอนอยู่แบบนั้นนะคะ
แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าโดนอะไรตรงไหนบ้านไม่กล้าเข้าไปดู
ไปแจ้งเจ้าอาวาสแล้วก็ไปเรียกกำนันให้มาดูค่ะ
ประมาณตีสามครึ่งเขาบอกว่าเขาโทรกับเมียเขาว่าไปดูให้หน่อย
แล้วก็รู้จักคนบ้านนี้ก็เลยเข้าไปดูว่าเขาบอกว่านายจ้างว่าเออเข้าไปดูหน่อย แล้วตอนที่เรามาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย สภาพ
ภาพเขาเป็นยังไงบ้างครับสภาพคนเจ็บ ก็นอนอยู่นอนอยู่นั้นเนี่ยเราเรียกผู้ใหญ่กำนันมาแล้วก็พากำนันมาดูด้วยว่าน่า
จะฟังแคงอะดูแล้ว อะไรนะครับ น่าจะเป็นของแคงอะ
อะไรค้อนนั่นเหรอ ค้อนน่าจะเป็นค้อนทุบหัวเนาะ น่าจะวันนั้นครับ
ผัวมันชอบกินเหล้าชาวบ้านก็ไม่ถือ
ทีนี้เพื่อนให้ข้อมูลแบบนี้
แล้วถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมสองผัวเมียชาวเมียนมา

พระลูกวัดเขาดินนะคะบอกแบบนี้บอกว่า

จะมามุงกระเบื้องหลังคาการเปลี่ยนวัดใหม่
แล้วตัวผัวเนี่ยฝ่ายสามีเนี่ยโอ้โหชอบดื่มเหล้าเห็นกินเหล้ากินเบียร์
พอเวลาเมาก็หาเรื่องทะเลาะกับเมียบ่อย
ก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนก่อเหตุแล้วหนีไปจริงค่ะ ทำก่อสร้าง มุงกระเบื้องหลังคา หลังคาอะไรเงี้ยมุงกระเบื้องหลังคา
ตาก็เตือนประจำเลย จ้ะว่าอย่ากินเหล้าอะไรอย่างงี้ไม่ให้กินถ้ากินแล้วมันมีปัญหา ปกติเขากินเหล้ากันบ่อยไหมครับ
ทุกวัน อากินทั้งผัวทั้งเมียเลยไหม?
เมียผมไม่รู้นะแต่ผัวเขากิน ครับ ตาเตือนไปกี่ครั้งแล้ว
สองครั้ง สองครั้งอืมแต่เขาก็ไม่ฟัง
เขาก็ไม่เชื่อ เกิดอย่างนี้ แล้วเวลา

ตอนนี้เขาตีกันตายนี่ก็ไม่รู้เรื่อง
ทะเลาะกันบ่อยเมียกินไหมไม่รู้นะ
ลงพื้นที่ไปที่วัดเขาดินแห่งนี้นะคะ
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยบอกว่าเห็นมีขวดเบียร์ที่ดื่มไปแล้วนะสักสี่
ขวดวางอยู่ตรงข้างที่พักไอ้ตรงเพิงพักตรงนั้นน่ะ
แล้วหน้าที่พักเนี่ยนี่ไอ้ขวดเบียร์เนี่ยนะคะหมดแล้ว
หน้าที่พักมันมีเสือวางปูอยู่ด้วย
ก็เป็นไปได้ว่าเป็นจุดที่ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ฝ่ายผัวมานั่งกินเบียร์ตรงนี้ตรงลานดิน
เพราะมันมีกองเลือดกองใหญ่อยู่ตรงนั้นที่เราเห็นไปตอนต้น
พอไปคุยไปถามเจ้าอาวาสแล้วก็พระลูกวัดคนอื่นของวัดน่ะนะคะ
ก็ทุกคนพูดเหมือนกันเออไม่รู้นะ
ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรตอนเกิดเหตุ
ถามว่าในในวัดเนี่ยมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
พระให้ข้อมูลว่ามีติดอยู่หลายจุด
แต่วัดขอสงวนเอาไว้ให้สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้น
ก็คาดว่าทางด้านของฝ่ายสามีตัวผัวเนี่ย
ก่อเหตุแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปแล้ว
นิสัยใจคอล่ะเขาเป็นยังไงคนก่อเหตุ
พระทุกรูปบอกแบบนี้ว่าไม่รู้เหมือนกัน
เพราะไม่เคยพูดคุยกันนะคะ
ทีนี้มีพระลูกวัดท่านหนึ่งรูปหนึ่งที่อยู่แถวกุฏิ

ก็มาให้ข้อมูลกับคุณบอมเพิ่มแบบนี้นะบอกว่า
กลุ่มคนงานเหล่านี้มาอาศัยอยู่ที่วัดได้ไม่นานหรอก
จริงด้วยความที่เขามาไม่นานก็ไม่ได้เคยรู้จัก

เพราะในเขตของกุฏิพระเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเขตต้องห้าม
ไม่ได้ให้ใครเนี่ยมาเข้าในยามวิการอยู่แล้ว
ถามว่าเมื่อคืนเหมือนการพูดเหมือนกันทุกคนทั้งวัด
ว่าไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
แม้แต่พระรูปนี้ที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
บอกว่าเสียงทุบตีทำร้ายก็ไม่ได้ยิน
ถ้าเกิดว่าได้ยินจริงคงจะออกไปช่วยแล้ว
มารู้ข่าวพร้อมกับทุกคนนั่นแหละ
ที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยเห็นผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันมาก่อน

เขามีการเอาแอลกอฮอล์เครื่องดื่มมึนเมามากินกันในวัดด้วยเหรอ
ทีมข่าวของเราเลยสอบถามไปที่กำนันตำบลห้วยกะปิค่ะ
คุณอุทัยนะคะบอกแบบนี้บอกว่าตัวเขานี่แหละ
ก็ได้รับแจ้งเหตุจากเพื่อนคนงานเมียนมาตอนเจ็ดโมงเช้า
บอกมีแรงงานเนี่ยถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัส
เขาก็รีบมาดูก็เห็นนางมิดาเนี่ยนอนบาดเจ็บอยู่ตรงนั้นแล้วก็แจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจนะคะ
แต่ตอนที่มาถึงเนี่ยเห็นว่าเลือดที่หัวแห้งหมดแล้วแสดงว่าน่าจะเกิดเหตุนานแล้ว
อาจจะถูกทำร้ายตั้งแต่ตอนประมาณตีสามแต่คงมีคนมาเจอตอนเช้า
เขาก็แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยมาทีนี้ตอนที่เขาบอกว่ากู้ภัยมาถึงเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยนางมิดายังไม่เสียชีวิตนะที่บอกว่าอยู่ในสภาพหายใจรวยริน
ตัวเขาเองก็พยายามจะสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไร
แต่นางมิดาเนี่ยบาดเจ็บมากอ่อนแรงให้ข้อมูลอะไรไม่ได้นะคะ
ทีนี้ทางด้านของกำนันกำนันบอกอ่าถูกเป็นเรื่องจริงนะ
ตามที่พระลูกวัดบอกเลยไอ้เรื่องที่ไปจ้างผู้รับเหมาเนี่ย
ให้มาซ่อมแซมหลังคาสาราวัดตรงนี้ทีนี้ผู้รับเหมาเขาก็จะมีแรงงานไงพี่อุ๋ย
ครับ ก็เป็นแรงงานชาวเมียนมาพวกนี้นี่แหละ
เขาก็มาจ้างให้แรงงานพวกเนี้ยมาอีกทีหนึ่ง ทั้งตัวคนตายคนก่อเหตุ
เพิ่งมาทำงานได้สองอาทิตย์เองอะ ไม่มีใครรู้จักนะคะ
แต่ถามว่าตัวคนก่อเหตุขี้เมาไหมเขาก็พอจะรู้เหมือนกันแหละ
ก็เห็นบอกว่าเออเมานะยืนยันที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นมีใครมีปัญหาอะไร
แล้วก็ยังไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดด้วยอะลองฟังเสียงกำนันค่ะ
ไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่แล้วครับมีผู้ ผู้ที่เสียชีวิตนอนนอนนอนอยู่คนเดียว เออ ผมไม่ทราบอะ เพราะว่า รถมีอะไรไหมฮะสามีครับ
เป็นเป็นคนงานผมไม่ได้ทราบว่า ว่าทั้งหมดเขาเขาอยู่กันยังไงทะเลาะกันเป็นประจำโดยโดยมากสา
มีเขาเป็นเป็นฝ่ายที่ว่า เป็นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดื่มเมา ค่อนข้างที่จะเมาฮะ

ก็มันก็สะเทือนใจนะฮะก็ รู้สึกว่า เราก็ต้องเข้มงวดกวดขันให้มากขึ้น
ในการอยู่ในพื้นที่ของของการวัดและสถานที่ ที่เป็นสาธารณะ
อืมกำนันยังบอกข้อมูลเพิ่มเติมนะพี่อุ๋ยบอกว่าตอนไปถึงอะ
เอาจริงนะไม่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์อะไรด้วยซ้ำเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมฮะ ก็กลิ่นเลือดมันคาวมากแล้วมันกลบไปหมดเลย
อะทางคดีว่ายังไงคะจะตามตัวเจอไหมล่ะเนี่ย
บอกว่าน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุในเนียงนะคะฝ่ายสามี
ตำรวจสภ.เสม็ดบอกเดี๋ยวกำลังเร่งติดตามตัวน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ค่ะ